ติดตามความคืบหน้ากรณีเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ที่บนเกาะลอมบอกของอินโดนีเซีย
ปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเหตุสักประมาณ หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของเมื่อวานนี้
ซึ่งอุทยานแห่งนี้ปรากฏว่ามีคนไทยขึ้นไปเที่ยว
ใช่นักท่องเที่ยวชาวไทยมักจะนิยมเดินทางไปเที่ยว
ก็คือเดินขึ้นเขาไปเรื่อยแล้วเขาจะขึ้นไปดูบนปากป่องภูเขาไฟข้างบน
ภูเขาไฟก็ยังคงทำงานยังคงมีการปะทุอยู่เนี่ยนะคะ
คือนักท่องเที่ยวชาวไทยบอกว่าขึ้นไปเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ย
ต้องทิ้งสัมภาระแล้วก็เอาตัวรอดวิ่งหนีกันกระจัดกระจายเลย
ล่าสุดตอนนี้ตัวเลขก็คือนิ่งอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า คน
เพราะว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงจาการ์ตา
มีการรวบรวมตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปเช็คกับยอดตัวเลขนักท่องเที่ยว
อินโดนีเซียที่มีการลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้
ตัวเลขตอนนี้ที่เป็นทางการก็คือตรงกัน สองร้อยหกสิบห้า คนไทย
ที่ขึ้นไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติรินจานีนแห่งนี้
แล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทูตไทยที่จากาต้าเนี่ยนะคะ
บอกว่าคนไทยสามารถลงมาได้แล้วเกือบครึ่งนะ
ค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ ครึ่งกว่าด้วย
ก็สอบถามความคืบหน้าไปอีกหนึ่งคนไทยที่ขึ้นไปติดอยู่บนนั้นก็คือคุณแน็ต
คุณแน็ตเป็นคนไทยที่ติดอยู่บริเวณลานกว้างของลานอาชิตะบายันในหมู่บ้านเซนารุ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นเกรดเวย์ก่อนที่จะขึ้นไปภูเขาไฟรินจานี
ได้ความแบบนี้บอกว่าขณะนี้กลุ่มคุณแน็ตมีทั้งหมด คือ สี่ คน
ได้หาทางลงมาจากภูเขาเนี่ยหาทางลงมากันเองหลังจากที่รอความช่วยเหลือ
แต่เหมือนกับว่าไม่มีวี่แววว่ากู้ภัยจะเข้าไปได้เพราะว่าการเข้าไปค่อนข้างยากลำบาก
คุณแน็ตเธอเล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้บอกว่าวันนี้สถานการณ์ดูเหมือนว่าภาพรวมเนี่ยจะดีขึ้นนะ
จึงพอมีรถขับลงไปส่งด้านล่างเขาได้
โดยขณะนี้คุณแนทแล้วก็กลุ่มคนไทยอีกสิบคนกำลังพักอยู่ที่โรงแรมที่สถานทูตไทยเตรียมไว้ให้
นอกจากคนไทยที่ขึ้นไปติดอยู่หลายจุดทั่วอุทยานแห่งชาติรินจานี ปรากฏว่าก็มีนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในหมู่บ้านเซนารุ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติปนอยู่ด้วย
ผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าราชสีห์จิตอาสาได้มีการโพสต์อัปเดตความคืบหน้าเรื่องของปฏิบัติการกู้ภัยบอกว่า
ผู้ช่วยทูตทหารบกได้มีการประสานงานกับผู้การกรมประจำพื้นที่แล้ว
โดยหน่วยงานป้องกันภัยได้มีการส่งทีมค้นหาผู้ช่วยเหลือคนไทยรวม สิบ ทีม
เจ้าหน้าที่ต้องมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งอาหารของจำเป็นไปพลาง
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกมาจากภูเขาไฟลูกนี้
ขณะที่หน่วยรบพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก็มีการลงพื้นที่นะคะไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในภูเขาไฟรินจานี
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้ว

คนไทยที่สามารถออกมาจากพื้นที่ได้แล้ว

ใช่ค่ะส่วนความคืบหน้าจากทางการไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า

ที่ติดอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบ

มันจะเป็นพื้นที่ราบที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ
เขาก็พยายามลงมาจากเขาเองมาอยู่ในที่ราบ
ทีนี้คนไทยซึ่งติดอยู่ที่ทะเลสาบ
มีการขอร้องกับทางการไทยบอก

เพราะตรงนี้อากาศหนาวมีน้ำค้างลง

และถึงแม้ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างปลอดภัย
แต่สิ่งที่กังวลคือกลัวดิน

อย่างที่คุณบอกไปว่าอากาศหนาวมาก
ค่ะ ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ตอนที่เขาเตรียมขึ้นไปเนี่ย

เขาเตรียมที่จะเดินขึ้นไปและเดินลงมา
ภายในวันเดียวเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้ต้องนอนอยู่บนนั้น
โดยปราศจากสิ่งที่ผ้าห่มถุงนอนก็ไม่มีนอนไม่ได้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ระบุว่าตอนนี้มีคนไทยบางส่วน
ประมาณสิบสี่คนพยายามเดินลงมาจากเขาเอง
และก็ลงมาได้แล้วไปพักที่โรงแรมลอมบอกพรายา
นอกจากนี้มีคนไทยอีกสามกลุ่มนะคะ
รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ไก๊กำลังจะพาลงมาจากเขา
ส่วนจำนวนคนไทยที่ลงทะเบียนขึ้น
อุทยานแห่งชาติรินจานีรวมแล้วตอนนี้นะคะ
คือ สองร้อยหกสิบห้า คน เพราะว่าเขานับจากการที่ลงทะเบียน
ต้องเดินขึ้นไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหนึ่ง
ด้านปฏิบัติการกู้ภัยโดยรวมเอาโดยรวมก่อนนะคะ
ทางการอินโดนีเซียส่งทีมค้นหาสิบทีม

ขึ้นไปเคลียร์ทางเดินลงเขาให้กับนักท่องเที่ยว

เพราะทางลงตอนนี้ดินมันถล่มลงมาปิดเส้นทาง

เจ้าหน้าที่พยายามเร่งซ่อมแซมอยู่นะคะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งหมดที่ติดอยู่ข้างบน
ใช้เป็นทางเดินลงมาเองจากเขา

คาดว่าจะต้องใช้ทางลงทางอื่นแทนค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติรินจานีออกมาระบุว่า
ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ไกด์รวมแล้ว
ชีวิตที่ยังคงติดอยู่บนภูเขาลูกนี้
โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ
ติดอยู่ที่ทะเลสาบเซการะนัก
ส่วนอีก หกสิบ คนติดอยู่ที่บาตูเซเปอร์
ล้กับภูเขาไฟรินจานี
ก็มีการเล่าถึงวินาทีเกิดเหตุแผ่นดินไหว
จนทำให้หินบนภูเขา
หล่นใส่นักท่องเที่ยวชาวสเปนสองคน

กำลังเดินเดินขึ้นไปในอุทยานแห่งชาติรินจานีน

ขณะที่ไก๊กำลังนำนำทางนำพาสองคน

เดินเขาจากบริเวณทะเลสาบเซการ่าอนัก
ไปยังภูเขาพลากันวันพลาวันกัน
โดยขณะที่เกิดแผ่นดินไหว หกจุดสี่ บนเกาะลอมบอก
ที่หินภูเขาไฟได้ร่วงหล่นลงไปใส่พวกเขาสามคน

แต่ว่าเคราะห์ดีที่พวกเขาคือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือของไทยหน่อยนะคะ
เป็นการเปิดเผยออกมาจากนายทรงพลสุขจันทร์
เอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซีย
พูดถึงเรื่องโดยสรุปเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวไทย
ที่ไปติดอยู่ในภูเขาแห่งนี้นะคะ
บอกว่ามีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับนักท่องเที่ยวไทย
บอกว่าไกด์ท้องถิ่นกำลังนำนักท่องเที่ยวคนไทยลงมาจากภูเขาด้วยตัวเอง
มีการแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้นะคะ

กลุ่มที่สอง ยี่สิบเก้า คน
กลุ่มที่สามประมาณสิบคนหรือมากกว่านั้นเล็กน้อย
รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมเอกอัครราชทูตตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ

เดินทางไปรอรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่บริเวณตีนเขาเซมบาลัน
จากการตรวจสอบทั้งหมดยืนยันอีกครั้งนะคะ
นักท่องเที่ยวไทยซึ่งติดอยู่บนเขาเดินทางเข้าไปเที่ยวภูเขารินจานี สองร้อยหกสิบห้า คน
ข้อมูลล่าสุดเพิ่มเติมนะคะ เอกอัครราชทูตทรงพลและคณะ ตอนนี้เดินทางถึงจุดนัดหมาย
ก็คือบริเวณตีนเขาเซ็มบาลันเรียบร้อยแล้ว
และมีนักท่องเที่ยวไทยลงมาถึงตีนภูเขาเซมบาลันแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
เจอกับทีมทูตแล้วเรียบร้อยแล้วกำลังจะลงมาอีกประมาณหนึ่งร้อยคน
ตอนนี้รอเท่านั้นค่ะ